อย่าซ้ำเติมหนูเลยนะคะนี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่เจนเจษดา
ภรรยาคนที่สามของเอ็มส่องแสงพูดเอาไว้ก่อนจะถูกนำตัวฝากขังศาลอาญา
เช้าวันนี้นะคะคือช่วงเช้าเนี่ยตำรวจคุมตัวออกมาจากสนบางเขนแล้ว

แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยนำตัวไปฝากขังนะคะ
ไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเลย

พี่เจนอยากบอกอะไรเป็นครั้งสุดท้าย
คุณเจนรับสารภาพทั้งห้าข้อหาไหมครับ

ปั๊มตรงนั้นจริงไหมครับ เมื่อวานที่ไปชี้จุดเนี่ยเราจำจุดได้ไหม บอกลูกเมื่อวานจุด ยังเครียดอยู่ไหมคะ

คุณเจนอยากอยากบอกอะไรถึงลูกไหมครับ

คุยกับลูกสาวว่ากันว่ายังไงบ้างคะอยากฝากอะไรถึงไหมคะ พี่ไม่ได้โดนบังคับให้ทำใช่ไหมคะ

ตั้งแต่ที่ตำรวจคุมตัวเจนออกมาจากห้องควบคุม

เดินออกมานอกสถานีตำรวจ

ตัวผู้ต้องหาไปส่งสารฝากขังอะค่ะ สื่อถามทุกคำถามเลย
โดนบังคับไหมรักมากหรือเปล่าจุดทูปคุยอะไรกับลูกบ้าง
เป็นห่วงลูกไหมยอมรับไหม เจนไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
ก้มหน้าสายหน้ายิ่งตอนที่อยู่ในห้องอยู่ในอยู่ในรถควบคุมผู้ต้องขังอะค่ะ
คือลักษณะท่าทางเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเบลอหน้าเอาไว้
แต่ลักษณะคือเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวเจนไปทำแผนอีกรอบนึงใช่ไหม
เธอบอกไม่มั่นใจว่าฝังไว้แถวไหนกันแน่
มีปั๊มเกิดขึ้นมาอีกมันอยู่ตรงจุดไหนที่แน่นอนเนี่ย
กลับมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือเลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยนำตัวส่งพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ
ตรงห้องควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยเจนก็ยกมือไหว้
แล้วก็บอกขอบคุณเจ้าหน้าที่ก็ผ่อนคลายลง
เมื่อกี้เนี่ยอาจจะเครียดเพราะถูกสื่อรุม แต่อันนี้ท่าทีเขาบอกว่าดูมีผ่อนคลายลงบ้างนะคะ
ก่อนที่จะนำตัวเจนไปฝากขังเจนบอกว่าขอคุยกับลูกหน่อยได้ไหม
ลูกของเจนที่เหลืออยู่เหลือคนเดียวนะคะ
ก็คือน้องผู้หญิงวัยสิบสองปีที่คุณกันจอมพลังเข้าไปช่วย
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ระหว่างที่ควบคุมตัวเจนเนี่ยเจน ร้องขอทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มมาสามข้อบอก

ข้อแรกรบกวนช่วยนิมนต์พระสงฆ์

ข้อที่สองรบกวนคุณตำรวจช่วยแวะเวียนไปดูแล

ที่พมดูแลอยู่ให้ด้วยได้ไหม
และข้อสามข้อสุดท้าย
ขอวีดีโอคอลหาน้องก่อนที่หนูจะถูกขังได้ไหม
ทางพลตำรวจตรีธีรเดชก็เรียนผู้บังคับบัญชาพิจารณาถึงความเหมาะสม
แล้วก็เห็นว่าทั้งสามข้อขอร้องนี้ไม่มีผลกระทบต่อรูปคดีนะคะ
ทำบุญเนี่ยนิมนต์พระเนี่ยทำไปแล้วเมื่อวาน
ส่วนวันนี้ค่ะก็เลยให้ฝ่ายสืบสวนติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่พม.
ให้แม่ลูกได้วีดีโอคอลคุยกันสองนาที
ตอนวีดีโอคอลคุยกันนักข่าวก็พยายามสังเกตนะคะ
บอกว่าสีหน้าเจยิ้มยังมีความสุขที่ได้เห็นหน้าลูก
ก็ถามลูกบอกเป็นยังไงกินข้าวได้ไหม

น้องเองก็ยิ้มหัวเราะไม่ได้เห็นหน้าแม่นะคะ
เขาบอกจุดนี้พอเห็นลูกยิ้มหัวเราะนี่เจนร้องไห้เลยอะค่ะ

ก็เด็กมันเด็กมาก

กินข้าวได้ไหมลูกก็หัวเราะมีความสุขมาก
ตอนนี้เด็กอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับร้องไห้

ซึ่งอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเจนโดนพาไปชี้จุดอีกรอบนึง
ตอนช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่มได้อะค่ะ
แล้วก็โดนแจ้งทั้งหมดห้าข้อหาด้วยกันนะคะ
ซึ่งแน่นอนข้อหาก็ถือว่าค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรนะคะ
ห้าข้อหาที่ว่าก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้ได้รับโทษหรือรับโทษน้อยลง
แล้วก็ร่วมกันทำลายพยานหลักฐานนะคะ
คือถามว่าที่ต้องไปชี้จุดอีกรอบนึง
ที่ตอนแรกมีการไปขุดขุดจนเจอกระดูก
ริมถนนพะหนโยธินกิโลเมตรที่ยี่สิบห้าได้ประมาณสักสี่สิบกว่าชิ้นใช่ไหมคะ
บอกว่าไปทิ้งลูกตรงนั้นเอาไว้ประมาณปีห้าเก้ากับหกหนึ่งใกล้กับศาล

เหมือนจุดตรงนั้นมันก็เปลี่ยนไปนานมันผ่านมานานแล้วอะค่ะ
มันไม่แน่นอนไปเจอกระดูกศพไปเจออะไรเจอกระดูกสัตว์อีก
เลยต้องให้ไปย้ำอีกรอบว่ามันตรงไหนยังไงกันแน่นะคะ
ซึ่งเจนบอกว่าหนูเอาไปวางไว้ไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นเวิ้งน้ำหรืออะไร
หนูจำไม่ได้ค่ะ หนูไม่รู้ว่าหลังจากตรงนั้นคือมันจะเป็นเวิ้งน้ำหรืออะไร นี่ค่ะ
พอชี้จุดอะไรเสร็จชุดสืบสวนก็นำตัวเจนออกจากห้องสืบสวนส่งต่อให้พนักงานสอบสวน
นำเข้าห้องคุมขังสนบังเขนนะคะ

บอกว่าให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว

ได้ทำบุญ
พี่ได้ ทำบุญ วันนี้เป็นยังไงบ้างสบายใจขึ้นไหม?พี่เจคุยหน่อย

ไม่ขอพูดเนาะพี่เนาะ มีมี ค่ะอยากฝากอะไร

เรื่องราวทุกอย่างหนูให้การไปหมดแล้วค่ะ
หนูขออนุญาตไม่พูดอะไรแล้วนะคะ
ขออย่าซ้ำเติมหนูนะคะ

ทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ห้ามสามีครับพี่ หรือว่าเขาข่มขู่พี่ด้วย เห็นว่าเขาทำร้ายพี่ด้วยใช่ไหมพี่ยังมีบาดแผลอยู่เลยใช่ไหม ตอนนั้น เจนและเอ็มนี่คงต้องโดนแจ้งข้อหาตามพฤติการการก่อเหตุนะครับ
ในคุกด้วยนะ เตรียมจะแจ้งเพิ่มอีกครับ เพิ่มอีกเหรอคะ
เตรียมพิจารณาว่าจะเข้าข่ายฆาตกรรมต่อเนื่องไหม
รวมถึงพฤติกรรมต่างที่นายเอ็มเขาทำ
จะเข้าข่ายค้ามนุษย์ด้วยหรือไม่
เพราะมันมีประเด็นปมที่ว่าเอาลูกซึ่งมีอาการปากแหว่งมา
ขอรับบริจาคเงินใช่ไหมครับ ต่างๆเหล่านี้ ต้องตรวจสอบครับมิ้นและคุณผู้ชมใช่ค่ะน้องวัย สี่ขวบ
พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
แถลงหลังจากเรียกประชุมชุดทำงานคดีนายส่องศักดิ์หรือนายเอ็มกับเมีย
ร่วมกันฆ่าลูกห้าคนและอำพรางศพที่สน.บางเขนนะครับ
บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมอบหมายให้เร่งรัดการสืบสวน
หลังจากเมื่อวานนี้รับแจ้งผลตรวจกระดูก สิบสอง ชิ้น
ที่ขุดเจอในพื้นที่สนสายไหม ในจุดที่ให้การว่านำไปทิ้งเอาไว้

คำสารภาพของนางสาวเจนชี้จุดที่นำลูกสองคนไปทิ้ง
ในพื้นที่สนบางซื่อตรงกับพยานหลักฐาน
แต่สองคนที่นำไปทิ้งพื้นที่สายไหม
บอกว่ามันเป็นป่ากกมีสารพระภูมิ
ปัจจุบันสภาพพื้นที่ก็เปลี่ยนเป็นปั๊มน้ำมัน
เข้ามาสร้างปั๊มแล้วไงฮะแต่ภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไป

จะค้นหาศพของเด็กทั้งสองรายนี้อย่างไร

ที่ส่งไปที่โรงพยาบาลภูมิพลและก็นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
นอกจากนี้ยังต้องสอบสอบถามรถขยะในพื้นที่
ทราบว่านำขยะไปส่งที่ท่าแร้งในพื้นที่สนคันนายาว
โอ้โหนี่คาบเกี่ยวกินหลายพื้นที่เหมือนกันนะเนี่ย

ก่อนคัดแยกไปที่อำเภอกำแพงแสน
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกับฐานข้อมูลโรงพยาบาล
ทั้งสองพื้นที่ด้วยครับ นี่นะฮะ
ขณะที่ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
สอบถามลูกสาวอายุสิบสองขวบของนางสาวเจน
ที่ถูกพาไปด้วยตอนในเอ็มและเจนเนี่ย
ไปทิ้งศพ แต่ลูกให้การไม่ตรงกับที่แม่บอกกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ยืนยันว่าจะตามหาศพเด็กทั้งสองคนอย่างเต็มที่
อันนี้ตำรวจย้ำและยืนยันอย่างหนักแน่น
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับบอกด้วยครับว่า
ชุดสืบสวนสอบสวนลงพื้นที่สอบประวัติในเอ็ม

พบพฤติกรรมความรุนแรงของนายเอ็มตั้งแต่อยู่กับครอบครัวที่ตรังแล้วครับ
จะบังคับน้องสาวให้กินสารพิษถ้าไม่กินก็จะทำร้าย

ลูกชายก็คือตัวของนายเอ็มเนี่ยใช้มีดไล่แทงพ่อฮะที่ไปเตือน
เลยมีการแจ้งความและถึงขั้นว่าตัดพ่อตัดลูกกันตั้งแต่ตอนนั้น

คุณผู้ชมครับมีเพียงคนที่หนึ่งและคนที่สาม
เมียของนายเอ็มคนแรกและคนที่สามที่ไม่มีอะไรผิดปกติ
นอกนั้นพบว่ามีพฤติกรรม เข้าข่ายทำร้ายเมียบ้าง ทำร้ายลูกบ้าง
แล้วเมียบางคนเนี่ยถูกทำร้ายไม่ใช่แค่ตัวของเมียเท่านั้น
ลูกของเมียเองก็โดนทำร้ายจนตายและกลายเป็นคดีความเป็นข่าวใหญ่อยู่ตอนนี้ฮะ
ส่วนประเด็นค้ามนุษย์ครับกรณีที่เอาภาพของลูกสาวสี่ขวบ
ซึ่งมีอาการเหมือนกับปากแหว่งไปรับบริจาคเงินเนี่ย
จากการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วพบว่าเด็กไม่ได้พิการมาตั้งแต่แรกเกิดนะครับ
แล้วเจนยืนยันว่าปีหกสี่หกห้าในเอ็มเนี่ย
นำเด็กมาให้เลี้ยงดูยังดูปกติอยู่เลย
ก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมจู่ๆอาการปากแหว่งมันถึงเกิดขึ้นได้ อื
มีเชื้อราที่ปาก กลัวว่าเอ๊ะอาการมันจะรุนแรงหรือเปล่า

ส่วนนายเอ็มและนางจุ๋มยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับ
จากนี้เตรียมเร่งดำเนินคดีเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ให้เร็วที่สุด
ส่วนวันจันทร์ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้พนักงานสอบสวนสน.บางเขน
จะไปพบในเอ็มในคุกครับแจ้งข้อหาเพิ่ม
คดีการตายของลูกชายสองคนเมื่อปีห้าเก้าและปีหกหนึ่งแจ้งห้าข้อหา
จะเป็นห้าข้อหาเดียวกันเลยกับที่เจนโดนแจ้งครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเจ็บสาหัส ร่วมทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้รับโทษ
และร่วมกันทำลายพยานหลักฐานครับ ส่วนพฤติการของนายเอ็มนั้น
เข้าข่ายเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องหรือไม่อย่างไร
อยู่ระหว่างพิจารณาตรวจสอบหลักฐานทางคดี เพื่อแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นครับ ได้มีการทำร้ายนะครับ แล้วก็ปากแหว่งแล้วอาศัยความพิการมาแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบนะครับ
เราก็จะรวบรวมพยานฐานนะครับและประสานกับทางพมเพื่อเข้ากระบวนการคัดแยกเหยื่อนะครับและมีความเห็นตรงกันนะครับก็คือเข้าองค์ประกอบทางกฎหมายเรื่องการค้ามนุษย์ก็จะดำเนินคดีเรื่องการค้ามนุษย์ให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุด อะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะมีการตรวจพิสูจน์แล้วว่าศพเด็กสองศพที่ในพื้นที่สนบางซื่อตรง สวนจตุจักรเนี่ยครับ
ดี เอ็น เอ ตรงกันกับทั้งของเอ็มและเจนนั่นคือทารกที่เป็นศพไร้ญาติเมื่อประมาณปีห้าหก ห้าเจ็ดตอนนั้นที่เจอเนี่ย
ก็คือลูกสองคนที่เอ็มฆ่าแล้วก็เอาไปทิ้งไว้จริงๆส่วนอีกสองศพที่ว่าอยู่แถวแถวพื้นที่พหลโยธินเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอร่าง
แต่เอาล่ะในเมื่อคำสารภาพมันออกมาจากปากของทั้งคู่แล้วทั้งคู่ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลย
วันนี้คุณกันจอมพลังต้องบอกคุณกันจอมพลังก็เป็นต้นเรื่องแหละ
เพราะว่าได้เข้าไปช่วยน้องวัยสี่ขวบแล้วก็น้องวัยสิบสองปี
ที่บ้านจนเกิดเป็นเรื่องราววันนี้ขึ้นนะคะคุณกันจอมพลังก็เลยขอเป็นตัวแทนญาติญาตินะคะ
แม้จะไม่มีร่างแต่ก็ขอนำโลงศพห้าโลง
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
วันนี้พี่มารับหนูนะลูกนะพี่จะพาน้องไปสวรรค์ตอนบ่ายหนูไปกับพี่นะลูก เด็กชายณัฐพงศ์ พี่มารับหนูไปสวรรค์นะลูกตอนบ่ายเดี๋ยวพี่จะทำพิธีให้หนูอย่างดีที่สุดนะ ไปกับพี่นะลูกบ่ายสองไปที่วัดพระศรีนะครับ นี่ค่ะคุณกันจอมพลังนะคะก็เอามือแตะฝาโล
ซึ่งก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของเด็กทั้งห้าศพ
แล้วก็อ่านชื่อของน้องที่เสียชีวิตที่ถูกเอ็มฆ่าเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องลูกสาววัยสองขวบที่ถูกฆ่าบกปูนอยู่ที่กำแพงเพชร
หรือว่าลูกชายอีกสี่ศพที่ถูกฆ่าที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ
คุณกันก็เรียกชื่อทุกคนเลยในแต่ละโรง
แล้วก็บอกดวงวิญญาณน้องให้ตามไปด้วยกัน
เพื่อจะทำพิธีชาปนกิจให้ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะคะ
เหมือนเป็นการส่งวิญญาณน้องสู่สวรรค์นะคะ
สายวันนี้ค่ะคุณกันจอมพลังนิมนต์พระมหาหันปิยวันโน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดประเขามาที่ถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า
ติดกับปั๊มน้ำมันทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเด็กนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านก็ปูผ้าขาวตั้งน้ำดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็นำลงศพห้าโลงที่ติดชื่อของเด็กมาตั้งทำพิธีอยู่ด้านข้าง
จุดทูปไหว้ต่อเจ้าที่ให้เปิดที่เปิดทาง
แล้วก็สวดเชิญวิญญาณก่อนจะเคลื่อนย้ายลง
พอทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณเสร็จสิ้นเนี่ยคุณกันก็บอกว่า
ถ้าดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเสร็จแล้ว
และถ้าหากมีญาติต้องการนำร่างไปทำพิธีเนี่ย
คุณกันเองบอกว่าพร้อมจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
เราก็ตามไปที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ ที่บางเขน ครับ
ก็ไปเจอจังหวะกู้ภัยร่วมกระตันยูแล้วก็ทีมงานของคุณกันเนี่ย
เคลื่อนย้ายลงศพทั้งห้าโลงมาตั้งประกอบพิธีพอดีเลยที่ศาลาสี่ค่ะ
วันนี้มีญาติของจุ๋มภรรยาคนที่ห้า
ซึ่งก็คือแม่ของน้องโมเดลที่ถูกฆ่าโบกปูนนะคะ
มาร่วมงานด้วยญาตินะญาติของจุ๋มนะที่มา
พลตำรวจตรีนพสินรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจตรีธีรเดช
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล

มีพระสงฆ์เก้ารูปมาทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุลส่งวิญญาณทั้งห้าดวง
ถวายสังขทานผ้าบังสุกุล
จากนั้นญาติและผู้ร่วมงานก็ทยอยวางดอกไม้จันทร์ค่ะ
คุณกันบอกว่าวันนี้ประสานกับทางวัดพระศรีมหาธาตุ

เพื่อประกอบพิธีเผาส่งวิญญาณน้องๆทั้งห้าศพนะคะ
ส่วนอาการของน้องวัยสี่ขวบที่ว่า
น้องน่าจะถูกทำร้ายจนมีบาดแผล
เหมือนเป็นปากแหว่งเพดานโหวตและตาบอดเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นยังอยู่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบอบช้ำ

มีการประสานไปที่คณะแพทย์โรงพยาบาลวชิระ
ที่จะมาช่วยเรื่องศัลยกรรมทั้งตาปากแล้วก็จมูกให้น้อง

หลังจากร่างกายน้องแข็งแรงพอจะเข้ารับการรักษาศัลยกรรมได้

อาจจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการเรื่องการพูด
และการใช้ชีวิตในอนาคตของน้องค่ะ
กลับมาไม่สามารถเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
ไม่สามารถกลับมาเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย
แต่กลับมาในระดับที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
กลับมาในที่หลายท่านเคยเห็นน้อง
หลายท่านที่ผ่านในเรื่องของการรักษาปากแหว่งเพดานโหว่
ก็จะกลับมาใน เกือบจะปกติใช้คำนี้
เกือบจะปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นง่ายขึ้น
ส่วนน้องก็คือน้องวัยสี่ขวบและน้องวัย๑๒
ปีที่รับการช่วยเหลือไปเนี่ยนะคะเบื้องต้น
น้องวัยสิบสองปีก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจค่ะ

ซึ่งน้องทั้งสองคนรู้เรื่องแล้วนะคะ
แม้น้องวัยสี่ขวบจะยังเล็กแต่น้องรู้เรื่องแล้ว
น้องตอบเจ้าหน้าที่ชัดเจนทั้งคู่ว่า
ไม่อยากกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเดิมอีกแล้วค่ะ
ส่วนน้องฟิล์มนะคะลูกของจุ๋มค่ะ
ซึ่งก็เป็นลูกติดกับสามีคนก่อนหน้านายเอ็มนะคะ
น้องก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ว่าน้องสาววัยสี่ขวบถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายหนักขนาดนี้

พอเห็นข่าวก็ช็อกแล้วก็เสียใจมาก
ถ้ารู้ว่าพ่อเลี้ยงมีพฤติกรรมรุนแรงทำร้ายแม่กับน้องแบบนี้เนี่ย

ซึ่งที่ผ่านมาแม่เองก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลย
แม้แต่เรื่องเดียวไม่ว่าจะเป็นความรุนแรงหรือว่าเรื่องการทำร้ายน้อง
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะเอาน้องกลับไปเลี้ยงดูเองด้วยซ้ำ
ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ก็ต้องประเมินความเป็นอยู่ของครอบครัว

นะคะว่าเหมาะสมที่จะรับน้องไปดูแลไหม
ถ้าผ่านการประเมินเนี่ยพมก็ยินดีส่งน้องให้กลับไปอยู่ในการดูแลของครอบครัว

ไม่มีใครคาดคิดว่าคนเป็นพ่อแท้แม่แท้
จะทำกับลูกในไส้ได้ลงคอแบบนี้นะครับ

ไม่มีโอกาสได้ร้องขอหรือว่าต่อสู้ใดเลย

โดยเฉพาะพ่อของเจนเนี่ยตอนนี้

คุณตาของหลานอะ เสียใจด้วยครับ
พ่อบอกเลยว่าเมื่อก่อนเจนเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีนิสัยดี อัธยาศัยดีค่ะ
แต่เปลี่ยนไปเลยทันทีหลังจากที่ไปคบหากับนายเอ็มส่องศักดิ์
หลังจากผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกมาอย่างเป็นทางการว่าในเอ็มและนางสาวเจนั้นตรงกันกับเด็กที่ตายเนี่ยนะครับ
และตำรวจก็ออกหมายจับแจ้งห้าข้อหากับเจน
แล้วก็เตรียมจะไปแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายเอ็มในคุกด้วย
วันนี้ที่บ้านเกิดของนางสาวเจนที่ชุมพรครับบ้านปิดเงียบ
พ่อของนายเจนครับคุณพ่อสุภาพสะเทือนใจมาก
หลังจากรู้ข่าวร้ายร้องไห้เสียใจสิ่งที่เกิดขึ้น
กับครอบครัวกับลูกสาวกับหลาน
เพิ่งรู้ด้วยว่าอ้าวนี่มีหลานชายอีกสี่คนเหรอเนี่ย
แล้วหลานเนี่ยสิ้นใจตายไปแล้วเหรอเนี่ย
เพราะตั้งแต่ลูกสาวคบกับนายเอ็มพ่อรู้แค่ว่าอ๋อ
มีลูกเป็นผู้หญิงแค่คนเดียว
ตามีหลานสาวคนเดียวอายุสิบสองที่เขาว่ากันว่าชื่อน้องปิ่น
แต่ตาบอกว่าเอาจริงนะไม่ได้รู้เลยว่านั่นชื่อปิ่นนะ

นี่พ่อของเจนบอกแบบนี้นะฮะ
และที่บ้านของนางสาวเจนก็มีสวนทุเรียนด้วย
ก็มีอาชีพในระดับหนึ่งนะมีอาชีพมีฐานะในระดับหนึ่ง
ความเป็นอยู่ไม่ได้อัตภัทขัดสนยากลำบากแต่อย่างใด
ได้ข้อมูลจากญาติบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ก่อนที่นางสาวเจนจะมาคบกับนายเอ็ม
เจนเป็นเด็กดีอัธยาศัยดีและเรียนเก่ง
แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเพราะในเอ็ม

พอรู้ข่าวนี้ทุกคนตกใจมาก
แต่ก็ยังคิดว่าเจนน่าจะโดนในเอ็มเนี่ยบังคับให้ทำ

คนที่ดูแลร้านค้าชุมชนใกล้กับบ้าน
แล้วก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าครอบครัวของตาสุภาษณ์
ตาสุภาพเขาเนี่ยก็คือพ่อของนางสาวเจน
เขาชอบช่วยเหลืองานสังคมส่วนรวม
ป้าตกใจนะเนี่ยว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับคนที่คุ้นเคยคนที่เคยเจอหน้ารู้จักมักคุ้น
ส่วนในเอ็มนี่ก็เพิ่งจะมาเห็นจากข่าวแล้วว่าอุ้ยเขาทำแบบนั้นได้เหรอตกใจจริงๆ

คือตอนแรกเข้าใจว่าเอ็มมีเมียสี่คนเจนก็เลยเป็นเมียคนที่สอง
ปรากฏจริงมีหนึ่งคนที่มาก่อนเจนแต่ไม่ได้มีลูกด้วยกันนะคะชื่อคุณตา
เท่ากับว่าเอ็มเนี่ยมีเมียห้าคน
คืออย่างที่บอกที่ไปตามคุยกับอดีตภรรยากับอดีตเมียเอ็ม
ไม่ใช่ว่าอยากรู้เรื่องราวชีวิตรักเขาหรอกนะ

ว่าพฤติกรรมแบบนี้เอ็มมีมานานหรือยัง

คือเธอเป็นชาวจังหวัดกระบี่นะคะ
ปัจจุบันนี้เธออยู่ประจวบคิริขันแล้วเธอบอกว่า
การรู้จักกับเอ็มคืออดีตที่ผิดพลาดค่ะ

คือเอ็มเมื่อก่อนบวชพระถึงขั้นได้เป็นตำแหน่งรองเจ้าอาวาสอะคิง
ที่มีคนบอกว่าตอนนั้นก็ดูเป็นคนที่มีสำรวม
ดีเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ตกใจว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้ได้
ใช่ค่ะเธอบอกเอาจริงเธอไม่อยากกลับไปเกี่ยวข้อง
ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับผู้ชายที่ชื่อเอ็มคนนี้แล้ว
ทุกวันนี้เธอมีครอบครัวมีสามีใหม่มีลูก

เธอเล่าย้อนกลับไป สิบสี่ ปีก่อน ปี สองพันห้า
พบรักกับเอ็มตอนบวชเป็นพระในพื้นที่จังหวัดกระบี่
เอ็มพอรักกับเธอปุ๊บศึกเลย
ศึกออกมาเพื่อมาใช้ชีวิตกับเธอ

บีบคอเอามีดจี้ ตี

รู้ว่าเดี๋ยวนี้ทะเบียนสมรสมันแลกมาด้วยมือด้วยหมัดด้วยมีดอะค่ะ

อยู่กันได้ไม่นานเอ็มบอกจะไปหาน้องสาวแล้วก็มีน้องสาวมารับ
ซึ่งเธอบอกไม่มั่นใจเลยว่านั่นเป็นน้องสาวจริงไหม
นับตั้งแต่วันที่เอ็มบอกเออเดี๋ยวจะไปหาน้องสาวจะมีน้องสาวมารับ
จนถึงวันนี้อะค่ะ ไม่รู้ไปหาน้องสาวถึงไหน

หลังจากที่ได้จดทะเบียนสมรสกันแล้วแล้วก็หายไปเลย
จดทะเบียนสมรสกันพักนึงบอกเออเดี๋ยวจะไปอยู่กับน้องสาวนะไปหาน้องสาว
เอ็มเหมือนหายไปเลยค่ะไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอหน้าเลยนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าแล้วไทม์ไลน์ในการคบกันของคุณตาคือท่านนี้เมียคนที่สอง
กับเจนคือเมียคนที่สามที่มีลูกด้วยกันและฆ่าลูกกันไปสี่ศพ
แล้วก็จุ๋มคือเมียคนที่สี่เนี่ยมันคาบเกี่ยวกันมาก
เลยคิดว่าไอ้น้องสาวที่ว่ามารับเนี่ย สงสัยว่าอาจจะเป็นเจนหรือเปล่า เพราะเขาคบซ้อนไง เออคบซ้อนกันไว้ไงคะ ซึ่ง จดทะเบียนสมรส อืม แต่ออกอุบายว่าเป็นน้องสาว
ซึ่งเธอบอกเธออยากหย่ามากแต่ไม่รู้จะติดต่อกับเอ็มยังไงเป็นความทรมานใจเธอมาถึงสิบสี่ปีเพราะเธอทำธุรกรรมอื่นๆใด

ยากยามากเลยค่ะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ อืม
มีลูกด้วยกันไหมคะ ไม่มีครับ อืม พอทราบข่าวเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ ก็
รู้สึกสงสารเด็ก นึกถึงลูกตัวเราลูกเราอะนะ
ลูกเราอะถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ได้ แต่ไม่คิดว่าจะทำถึงขนาดนั้น
เราก็นึกอยู่แล้วแหละขนาดเรายังทำแบบนั้นเลยถ้าคนอื่นมันจะยิ่งกว่านะ
ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรที่เห็นชัดว่าเขาเป็นอย่างนี้มีไหม
แม่เอ็มก็อยู่ในคุกซะ
ด้วยเวลาแต่งมันจดทะเบียนมันจดสองคน
เวลาหย่ามันก็ต้องเซ็นสองคนใช่ไหม
นี่ล่าสุดค่ะทางครอบครัวมีการประสานเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความช่วยเหลือแล้วนะคะ

นี่เดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งด้วยนะคือเคสที่เมียคนที่สองอยากจะหย่าเพราะมีทะเบียนสมรสใช่ไหม
เพราะลูกชายใช้นามสกุลของเอ็มอยู่ตอนนี้น้องคือไปโรงเรียนลำบากเลยนะ

คือหลายคนพูดว่าครบสูตรเลยนะ
งานการไม่ทำเกาะเมียกินตีลูกตีเมีย
แต่นี่เป็นสูตรที่ถ้าใครรู้ก็คงไม่เอาทำผัวหรอกมั้ง
ก็นั่นน่ะสิ ถูกไหมฮะแต่ว่าคือคนก็สงสัยว่าเขาทำเสน่ห์หรือเปล่า
เขา เล่นของไหมหรือใดๆทำไมผู้หญิงถึงหลงรักเขาได้ เล่นของ
มีเมียถึงห้าคนแล้วมีลูกเป็นขยงเลยเนี่ยนะฮะ
ดูผังครอบครัวที่หน้าจอเนี่ย ไล่มาตั้งแต่เมียคนแรก
คนที่สองก็คือเมื่อกี้นี้ที่ไม่ได้มีลูก
ค่ะ และกำทะเบียนสมรสเอาไว้ สิบสี่ ปีแล้วอยากจะเคลียร์ให้จบ
คนที่สามเจนมีคนที่สี่คนที่ห้าที่เห็นหน้าจอเนี่ยนะฮะ
เอาล่ะครับบางท่านที่มีคำถามและคาใจว่า
เอ็มเล่นของไหมบูชาองค์เทพอะไรหรือเปล่า หรือสิ่งที่เขาทำที่เขาฆ่าลูกบูชาองค์
บูชายันอะไรไหมเนี่ย ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านในเอ็มครับที่จังหวัดตรัง สิ่งที่เจอคือไปเจอโต๊ะหมู่บูชาในบ้านนะฮะ

แมงปองบ้างนกฮูกบ้างใช่ไหมฮะ

ตามความชอบไหมคุณมันก็เป็นศิลปะหน้าการศักดิ์อะ
วันนี้ก็เลยไปถามแล้วก็หาข้อมูลมาให้ครับ
เคี่ยววิมลวันครับนำรูปถ่ายที่บอกว่า
ไปเจอว่ามีโต๊ะหมู่ตั้งไว้ที่บ้าน
ไปให้อาจารย์เจริญตักศิลาตาไฟเจ้าสำนักศักยันต์ตักศิลาตาไฟ
ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ให้ท่านได้ดูหน่อย
และให้ท่านได้วิเคราะห์สอบถามหน่อยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรเนี่ยอาจารย์
ทางครอบครัวของนายเอ็มนั้นยังไม่สะดวกออกมาให้รายละเอียดเรื่องดังกล่าว
ขณะที่ญาตินั้นให้ข้อมูลว่านายเอ็มเรียนแบบยายของเขา
เป็นการบูชาเทพตามความเชื่อบรรพบุรุษ
อืม สิ่งที่ยังคาใจนี้เราก็เลยสอบถามมาให้คุณผู้ชมครับ
อาจารย์ก็ไล่ดูไล่เช็คให้ถ้าดูจากวันเดือนปีเกิดในเอ็มเนี่ย
ตรงกับวันศุกร์ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ปีนักษัตริย์มะเสง ตามศาสตร์ของอาจารย์แล้วบอกได้ว่า
เลขถอดออกมาได้เลขหกเลขสองเลขหก แปลว่ามีครูบาอาจารย์
หากบวชเป็นพระจะบรรลุธรรม หากไม่รับครูหมอหรือรับขันบูชาครู
จะทำมาหากินอะไรไม่ได้ ทำดีไม่ขึ้น
แต่ถ้าหากทำเรื่องที่ไม่ดี ครอบครัวถึงคราววิบัติ
ประเด็นโต๊ะหมู่บูชาและผ้าที่แขวนอยู่บนเพดานในบ้าน
อาจารย์บอกว่าเป็นจุดที่ครอบครัวใช้กราบไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ
หรือครูหมอโนราภาคใต้เขาก็จะนับถือบูชากันนะครับ

ส่วนจุดที่เป็นห่อผ้าขาวใช้สำหรับแขวนกับเพดาน
อาจารย์เจริญเรียกว่าผ้าเพดาน
จะใช้แขวนไว้เวลาที่ประกอบพิธีกรรมเชิญครูหมอโนรา
ถ้าเพดานเหล่านี้จะรับของไว้
หรือเอาไว้รับของซึ่งภายในห่อ

ตามจำนวนที่ต้องการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ครับเนี่ยฮะ
พี่เคี่ยวถามถึงประเด็นที่นายจารึกพ่อนายเอ็มบอกว่า
ตอนเอ็มอายุสิบสองขวบ มีอาการคางขวาบวมแล้วมีแมลงไต่ออกมา
จากนั้นนิสัยของนายเอ็มก็เปลี่ยนไปเลยครับ
อาจารย์บอกว่าเอ็มน่าจะโดนของเข้าตัวหรือเปล่า
ถ้าศัพท์มนต์ดำเขาจะเรียกกันว่าชิน

คนที่โดนชินหรือว่าของเข้าตัวจะมีแมลงออกตามเนื้อตามตัว
มีอาการป่วยที่แปลกประหลาดไปหาหมอแผนปัจจุบันยังไงก็ไม่หาย
ต้องหาคนที่มีวิชาอาคมเอาของออกถอนของออก
แต่อาจารย์ยืนยันว่านั่นก็ไม่น่าจะทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นนะ
ทีมข่าวเลยขอความรู้จากคนในพื้นที่ครับ
ที่เขาเชื่อเรื่องของการสะกดวิญญาณ
นำวิญญาณเด็กออกมาเลี้ยงเนี่ยเขาเชื่อกันหรือเปล่าหรืออย่างไร
อาจารย์บอกว่าเอ็มก็คงไม่น่าจะทำแบบนั้นหรอก
เพราะการสะกดวิญญาณเนี่ยต้องเป็นคนที่ร่ำเรียนวิชามาโดยตรง
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่มีใครเขาทำแล้ว

ส่วนรอยสักตามเรือนร่างของนายเอ็มนั้นเป็นรอยสักอัคระของขลังหรือเปล่า
อาจารย์บอกว่ามันเป็นแค่รอยสักแฟชั่นแหละ
แมงป่องเอยมังกรเอยรูปนกฮูกเอย
เหล่านี้เป็นแฟชั่นแบบที่เห็นหน้าจอเนี่ยครับ
ปืนไขว้ ลายหัวกะโหลก
ลายเหมือนนกขนาดใหญ่คล้ายอินทรีหรือนกฮูก
หรือแล้วแต่จะจินตนาการมองว่าเป็นนกอะไรเนี่ยนะฮะ

อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นการ ศักดิ์ลงอัคระจริงๆเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นพญาครุฑ

ซึ่งศักดิ์แบบนี้ก็จะมีข้อห้ามนะครับ

บรรพบุรุษครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณไม่ได้
ต้องประพฤติตัวปฏิบัติในศีลในธรรม

ซึ่งก็ไม่รู้ว่านายเอ็มนั้น
สักลายเหล่านี้แบบสักน้ำมันหรือไม่อย่างไร

ก็ต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม
แล้วก็สวดคาถาอะไรต่าง
อาจารย์ย้ำว่าการลงอัคระศักยันต์เท่าที่ทำให้มาเนี่ย
ไม่เคยมีใครไปทำชั่วคิดฆ่าเด็กทำร้ายเด็ก
สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวในเอ็ม

จิตที่ปรุงแต่ง หลอน อาจารย์จะบอกว่าหลอนยาหรือเปล่า
เลยไปก่อเหตุฆ่าคนฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก
ฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กคนนั้นที่เป็นลูกแท้ๆ

เพราะว่าคานศักดิ์คานศักดิ์นี้มันไม่เคยศักดิ์ให้ใครไปฆ่าคน
เพราะว่าการไปศักดิ์ไปฆ่าคนหรือไปปิดลูกปิดเมียเขาก็ปิดแล้ว
แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ที่ใจของคนอยู่ที่ใจของคนนั้นดีกว่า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
ไม่เกี่ยวกับกองเลยมันเกี่ยวกับคนดิ

หรือว่ามึงไปกินอะไรมาแล้วมึงเกิดคุ้มข้างขึ้นมา
ใช่ เราต้องแยก กับเด็ก ได้ไหมอาจารย์ที่เขาแบบฆ่าเพื่อจะเอาไปทำกุมารทอง มันยังมีไหม สะกดวิญญาณ
นี่คือในมุมของอาจารย์เจริญตักศิลาตาไฟ
ก็วิเคราะห์แบบนี้นะฮะ รอยสักที่เห็นอยู่บนตัวในเอ็มนี้ ค่ะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ยังไม่ได้ชี้ชัดนะว่าศักดิ์แบบนั้นคือ
เจตนารมณ์คืออะไร ที่บอกว่าด้านหน้าลองดูกราฟิกอีกสักครั้งมันอยู่มันอยู่ที่ใจของคนอยู่ที่ใจของ คนนั้นดีกว่า
ก็ได้รวมรอยสัก เป็นนกอินทรีหรือนกฮูกหรือฟีนิกซ์เนี่ยนะฮะ
ตรงกลางอกด้านหน้าเนี่ยแผ่นหลังเป็นมังกรแขนขวาเป็น
กะโหลกและหน้าผีแขนซ้ายเป็นปืนไขว้ เราไปถามนายกสมาคม
การค้าผู้ประกอบการสักลายครับคุณกริจเหลืองเชงบอกว่า
ลายเส้นแล้วก็รูปแบบการศักดิ์เป็นแบบเฉพาะที่มาจากเรือนจำ
เขาจะรู้กันไงในแวดวงการศักดิ์เนี่ยว่าลายเส้นแบบไหน
ฝีมือแบบไหนจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือเปล่า ดัง
นั้นความหมายในเชิงศิลปะและการตีความก็จะต่างกันครับ
คุณกริจบอกนะที่ในเอ็มศักดิ์น่าจะเป็นการศักดิ์เป็นลวดลาย
ที่จำมาจากในเรือนจำหรือเปล่า ในมุมมองของคุณกริชเนี่ย
ซึ่งเป็นนายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการสักลาย บอกว่าไล่
เชิงความหมายแล้วน่าจะสื่อถึงความน่าเกรงขามความยิ่งใหญ่
สื่อถึงความสำเร็จความโชคดี ทำให้ผู้ที่สักนั้นมีความ
บอกกันได้ ถัดมาครับ รอยสักที่บริเวณหน้าอกที่เป็นรูปนก
หรือนกฮูกอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเป็นนกก็แล้วกัน น่าจะสื่อ
ถึงความขยันขันแข็งในการออกหากิน ส่วนรูปกะโหลกไขว้นั่น
สื่อถึงว่าคนที่ศักดิ์มีความคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องความตาย

ส่วนรูปที่คิดว่ามีความหมายมากที่สุด
รูปสุดท้ายลายศักดิ์ที่อยู่อีกแขนหนึ่งแขนซ้ายนี่ครับปืนไขว้
อันนี้ให้น้ำหนักเยอะหน่อยเพราะมองว่านี่มันเป็นสัญลักษณ์ของ
ทหารราบเป็นการบ่งบอกและสื่อว่าคนที่ศักดิ์อาจจะเคยเป็น
ทหารหรือมีความชอบความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของปืน ความหมาย
ของรอยสักมีเพื่อตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของผู้
ที่ศักดิ์ บางครั้งสำหรับบางคน ศักดิ์เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด หรือ
ว่าลบรอยแผลเป็นในจิตใจก็เป็นไปได้บางคนคือแค่สักเพื่อ
รบรอยแผลในใจไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษลึกซึ้งก็มี
เหมือนกันนะ ลองฟังเพิ่มเติมครับ ค่ะ
กล้าพูดได้เลยว่างานลักษณะไหนไม่ไม่ใช่ช่างที่เป็นมืออาชีพ
ทำนะครับคือดูลายเส้นดูความคมชัด ใช่อาจจะ freehand ซึ่ง คือผมไม่ได้ร่างด้วย
เก่งนะมันจะมีเคสเมืองนอกที่พี่เคยเจอที่ลูกเขาเป็น
มะเร็งที่ก็ต้องต้องโกนหัวหรือสักอะหรือมีเครื่องไอ้เครื่อง
เครื่องไอ้จงหูเนี่ยเครื่องอะไรสักอย่างนะพ่อเขาก็ไป
สักไอ้เครื่องนั้นน่ะรูปเครื่องนั้นให้เหมือนลูกมันก็ช่วยเรื่อง
ของความหมายทางด้านจิตใจ พี่ว่าจริงๆแล้วรอยสักที่มันมี
มานานอะ มันช่วยเรื่องประโยชน์ของมันก็มีนะ ใช่มันมันมันมันรองรับมัน มันรับใช้จิตใจ
บวชเป็นพระแล้วเป็นข่าวเป็นข่าวเป็นคราวว่าโอ้โหถึงขั้นเป็นรอง
เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ห้วยยอดจังหวัดตรังเนี่ย

คนที่ผ่านการห่มผ้าเหลืองศึกษาพระธรรมมาแล้วเนี่ย
ทำไมกลายเป็นฆาตกรไม่กลัวบาปไม่กลัวกรรมขนาดนี้

พี่เคี่ยวไปคุยกับชาวบ้านที่เคยเป็นโยมอุปถาก
สนับสนุนอดีตพระเอ็มครับ
สมัยตอนบวชพระเนี่ยก็เคยไปเป็นโยมอุปถากอยู่เนี่ย
คุณป้าพริ้มบอกว่าไม่อยากเชื่อเลย
ว่าคือคนเดียวกัน คนที่มาบวชพระ
โอ้โหป้าช็อกมากนะ
ทำไมทำไมฆ่าลูกได้เลือดเย็นขนาดนั้นน่ะ
ตอนนั้นที่เขาบวชพระห่มเหลือง
เขาเป็นพระนักปฏิบัตินะเป็นพระที่มีรูปงาม
ไม่มีหรอกนะไอ้รอยสักเปื้อนอะไรแบบนี้
แล้วดูสุขุมดูมารยาทดีไม่เคยเห็นเล่นของด้วย
ทวนความจำกันหน่อยฮะลองฟังป้าพริมครับ
ตกตกใจเลย ค่ะ เออว่าคนนี้มันมันกลับกายกลับกา
เราก็อายุมากแล้วนะป้าอายุหกสิบเจ็ดแล้ว

อืม ที่พอเห็นชื่อเห็นนามสกุลเออมันใช่นี่หว่า
นี่ ทำไมมันแปลกไปอย่างนั้นมันเปลี่ยนมาก

ไม่เคยพระที่วัดไม่เคยพูดถึงพฤติกรรมของเขา

คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจจิตใจของมนุษย์นี่ยากแท้อย่างถึง
จริงนะ นี่คอมเมนต์คุณผู้ชมก็คือเอาจริงแต่มีข่าว
มาคอมเมนต์นี่วิ่งรัวเลยนะคะแน่นอนว่ามีสองอย่างค่ะ
กลด่ากับสงสารเด็ก อะ ไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้
หน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไป ใช่ค่ะแต่